ไปดูเรื่องของการร้องเรียนของชาวบ้านกันหน่อย

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเพราะอะไร
ตรงนี้เขาเรียกเลยว่ามันเป็นรางรถไฟมรณะ

เพราะมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรายวัน

มอเตอร์ไซค์ล้มคันที่หนึ่ง คันที่สองก็ตามมาค่ะ นี่นะคะคันที่อ่าเดี๋ยวดูดูคันที่สามค่ะ คันแรก
โอ้โหคือนี่คันที่สี่คุณผู้ชม
คืออะไรมันจะขนาดนั้น
ค่ะแล้วเนี่ยคือชาวบ้านแถวนั้นก็ต้องช่วยเหลือกันเอง
เพราะกลัวว่ารถที่ตามมาเนี่ยจะมาเหยียบทับเอากับอุบัติเหตุ

คือสี่คันติดจริงๆค่ะคลิปนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าได้รับการร้องทุกข์จากชาวบ้าน
ที่เขาอยู่ในชุมชนบ้านพรุตำบลบ้านพรุนะคะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ก่อนที่จะถึงวัดเทพชุมนุม
เป็นทางที่เป็นขาไปอำเภอสะดาวประสบอุบัติเหตุโอ้โหมากันเพียบ
จริงมันก็มีมากกว่านี้อีกนะคือมีตั้งแต่บาดเจ็บเล็กน้อย
สาหัสและเสียชีวิตก็มีค่ะชาวบ้านบอกมีเกิดขึ้นทุกวัน
เขาเล่าแบบนี้ว่าสาเหตุที่มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมันเพราะว่าฝนตก
ฝนตกเนี่ยคือรางรถไฟเนี่ยพอมันโดนฝนเสร็จมันจะลื่น
แล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาปรับสภาพถนนให้หน่อยได้ไหม
คนตรงนี้เขารู้ดีว่าตรงนี้มันเป็นจุดอันตราย
แต่คนที่เขาอยู่นอกพื้นที่เขามาเขาไม่รู้เขาไม่ทันได้ระวัง
ก็จะลดล้มลดคว่ำกันอยู่แบบนี้
ทีนี้ทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันถึงเอ๊ะถ้าแค่ถนนลื่นอย่างเดียวคงไม่น่าใช่
ปรากฏว่าโดยรอบตรงจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมค่ะ
มันตรงเนี้ยมันจะเป็นกลางถนนที่เขาเห็นว่าแผ่นปูน
คุณผู้ชมลองดูมันมีแผ่นปูนที่ชำรุด
ดิฉันว่ามันเหมือนมันยุบลงไปอะ
มีจุดที่ยุบลงไปอย่างนั้นนะคะ ใช่พี่ปอม
มันแผ่นปูนตรงนี้คือมันยุบตัวลงไปเป็นระยะระยะไปเรื่อยนะคะ
ชนิดต้องใช้เส้นทางนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทั้งการเตรียมสินค้าส่งออกประเทศมาเลเซีย
แน่นอนว่าพอรถใหญ่รถหนักมันก็ทำให้ถนนยุบได้พื้นถนนที่อยู่รอบๆรางรถไฟทรุดตัวนะคะ
แล้วเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำให้รถล้มกันตลอดมีให้เห็นอุบัติเหตุ
แล้วรางรถไฟเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันอยู่สูงกว่าพื้นถนนจนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
นี่คือภาพของเนี่ยคนผู้บาดเจ็บแล้วค่ะคุณสมมาตรแล้วก็นางกัญญพัฒน์นะคะ
เป็นผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบริเวณรางรถไฟตรงนี้แหละเล่าให้ทีมข่าวฟังแล้วก็ยังโชว์บาดแผลด้วย
บอกว่าตอนเกิดอุบัติเหตุฝนมันตกลงมาปล่อย
ตอนที่จะข้ามรางรถไฟจู่ๆก็ล้มไปเลยกระดูกเนี่ยแตกเลยนะคะ
วอนขอเถอะหน่วยงานที่รับผิดชอบตรงนี้แก้ไขปัญหาให้หน่อย
ชาวบ้านจะได้ปลอดภัยกันสักทีค่ะ